เก็ตนะฮะมันมีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียชีวิต
ในสภาพศพเนี่ยถูกของมีคมแทงเข้าคอสี่แผลนะฮะ

ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันให้สิ้นสงสัยนะครับ
ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมอะไรยังไงกันแน่
สพเชิงทะเลนะครับที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้นะครับได้รับแจ้งเหตุ
ท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติถูกพบเป็นศพในห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนเชิงทะเลนะครับที่อำเภอทะลัง
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อแดเนียลนะฮะ
อายุสามสิบห้าปีนะครับ
เสียชีวิตในสภาพ ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อ มีร่องรอยบาดแผลถูกของมีคมเข้าคอด้านซ้ายสี่แผล
ที่ถูกแทงเข้าไป คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะฮะก่อนที่จะมีคนมาเจอศพ
มีมีดพกปลายแหลมยาวประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรรวมด้ามนี่นะครับ
เล่มนี้นะฮะที่เปื้อนเลือดด้วยนะครับ วางทิ้งอยู่ที่มุมประตูทางเข้าห้องพัก
มีเงินสดนะฮะที่เป็นธนบัตรไทยเนี่ยรวม หกพัน บาท มีเป้อีกสี่ใบ
ข้างในเป็นเสื้อผ้าเป็นอุปกรณ์ชุดดำน้ำแล้วก็ อุปกรณ์กีฬามวย
มีกระเป๋าเดินทางแบบล้อลากอีกหนึ่งใบนะครับส่วนในห้องน้ำในที่เกิดเหตุ
พบสิ่งของคล้ายกับยาเสพติดประเภทยาไอซ์อยู่ในถุงพลาสติกใสหนึ่งถุง
มีอุปกรณ์การเสพด้วย ส่วนในกระเป๋าสะพายเนี่ยนะฮะ

อยู่ด้านในนะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจก็สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องพยานแวดล้อมต่างเอาไว้นะฮะ
แล้วก็รวบรวมไปที่สพเชิงทะเล ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็ไปตามนะฮะว่าเออตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่นะฮะ
คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดด้านหน้าโรงแรมที่เจอศพนะครับ
ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
เขาใส่เสื้อกล้าม ใส่กางเกงขาสั้นมัดผมเดินออกมาทางด้านหน้าโรงแรม
นี่แล้วที่ตรงไปเนี่ย ทางนั้นเป็นทางไปร้านน้ำปั่นนะครับ
นาฬิกาห้าสิบหกนาทีจากนั้นสิบสองนาฬิกาสองนาที
เดินกลับมาคนเดียวนี่ฮะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป

ที่พักของเขานี่คือภาพ
ล่าสุดนะฮะ ที่เห็นเขานะครับที่ทีมข่าวของเราได้มา
ก่อนที่จะมาเจอศพเมื่อวานคือสามสิบตุลานะฮะ
ที่เจอเนี่ยคือช่วงเที่ยงยี่สิบห้าตุลาคม
โรงแรมที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะครับ
มีห้องพักเก้าห้องห้องเนี่ยเขาจะเรียงกันเป็นรูปตัวแอล
แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางทางเข้าออกโรงแรม
จะมีอยู่สองทางนะครับก็คือทางเข้าหลักที่ร้านอาหารหน้าโรงแรม
กับทางเข้าด้านหลังนะครับซึ่งจะเป็นทางเดินกว้างสักประมาณ
เมตรห้าสิบ ตรงนี้จะเชื่อมออกไปทางถนนหลังโรงแรมได้
นี่นะฮะที่เราเจอเขาในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นทางเข้าด้านหน้านะครับส่วนห้องที่เจอศพของ
แดเนียลเนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีการทำความสะอาดแล้วนะครับ
ดับกลิ่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดสืบสวนสพเชิงทะเล
วันนี้ก็มาเก็บหลักฐานพวกภาพจากกล้องวงจรปิด
โรงแรมนะครับ เพื่อจะตรวจสอบว่าผู้ตายเนี่ย
เขาอยู่คนเดียวหรือว่ามีใครเนี่ยที่เข้ามาหรือเปล่า
ก่อนที่จะพบเป็นศพนะครับ แม่บ้านของโรงแรมแห่งนี้นะครับ
บอกว่าแดเนียลผู้ตายเข้ามาพักที่นี่
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปกติจะอยู่คนเดียว
ก็จะมีออกไปซ้อมมวยที่ค่ายมวยทุกเช้าไปไหนมาไหนก็จะขี่จักรยานยนต์
เขาเช่าขี่แล้วก็ชอบทักทายผู้คนนะ
จนช่วงเดือนที่สองเนี่ยก็คือกันยายน
เริ่มสังเกตเห็นว่าเขาไม่ค่อยออกไปซ้อมมวยแล้วไม่ค่อยออกมานอกห้อง
เก็บตัวในห้องคนเดียว แล้วตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
จนถึงยี่สิบเก้าตุลาคม เขาก็อยู่ในห้อง
จนยี่สิบเก้าได้กลิ่นเหม็นจากห้องของเขามากนะฮะ

ซ่วมเต็มอะไรหรือเปล่าที่โรงแรมนะครับ
ก็เลยเรียกรถดูดซ่วมมารถดูดซ่วม
ก็มาดูดซ่วมที่โรงแรมกลิ่นก็ไม่หายนะฮะ ก็พยายามหา
ว่าเอ๊ะตกลงห้องไหนอะไรยังไงที่เป็นต้นทางนะครับจนเมื่อวานนี้
ตัดสินใจบอกเจ้าของโรงแรมที่เป็นชาวต่างชาติบอก
ลองเปิดห้องแดเนียลเข้าไปดูหน่อยไหม พบว่า
พอเข้าไปเนี่ยเสียชีวิตนอนเป็นศพไปแล้วนะฮะ
ส่วนมีดที่เจอทิ้งอยู่ในห้องแล้วเปื้อนเลือดเนี่ยฮะทางแม่บ้าน
บอกอันนี้ไม่ใช่มีดของโรงแรมเลยนะครับ ส่วนทรัพย์สิน

ไม่มีนะคะไม่มีไม่มีค่ะ เช็คเอาท์ออกไปปิดตลาด
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีแขกปกติก็มาจองของ
ก็จะอยู่คืนนึงสองคืนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแขกที่ว่ามา
แบบมาต่อยมวยเหมือนเขาจะจองระยะเป็นเดือนอะไรแบบนี้
ส่วนพนักงานร้านน้ำปั่นนะครับบอกว่าทางแดเนียลเขาก็มาซื้อ
ของที่ร้านเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วปกติเขาไปไหนมาไหนคนเดียว เวลามาซื้อน้ำผลไม้
ปั่นก็มาคนเดียวแต่ไม่ได้มาทุกวัน ครั้งล่าสุด
เท่าที่จำได้ก็คือสักประมาณเกือบสัปดาห์แล้วที่เขามานะครับ
เราได้ข้อมูลนะครับว่าผู้ตายเนี่ยเขาเช่ารถจักรยานยนต์
ที่ร้านเช่ารถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งอยู่ใกล้ที่พักนะครับ
เมื่อ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับเป็นลักษณะคล้ายกับอ่า
เขาขอเช่าเนี่ยหนึ่งเดือนก็จ่ายเงินเอาไว้สี่พันห้า
กำหนดคืนรถก็คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมใช้พาสปอร์ตสหรัฐอเมริกาของเขา
เป็นหลักฐานในการเช่ารถ ทางร้านบอกล่าสุดได้รถคืนแล้วนะ
เพราะว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยเอามาคืน เพราะว่าคนเช่าที่ไม่ได้เอามาคืนเนี่ย
เขาเสียชีวิต นี่ก็เขาบอกเขาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
มีคนในร้านเนี่ยเห็นผู้ตายนั่งรถเก๋งมาลงที่ร้าน
เมื่อสี่โมงเย็นยี่สิบหกตุลาคม แล้วผู้ตาย ก็เดินเข้าโรงแรม
แล้วเดินกลับห้องพักใช่ไหม ถือน้ำปั่นกับไอศครีมไอติมนะฮะ
สี่โมงเย็นวันวันต่อมาคือยี่สิบหกตุลาคมอ่ามีคนเห็น
ผู้ตายเนี่ยนั่งรถเก๋งมาลงที่หน้าร้านแถว
นี้ฮะแถวร้านจักรยานยนต์ที่ให้เช่าร้านน้ำปั่น
แล้วเขาก็เดินเข้าโรงแรมแล้วไม่เจออีกเลย
ส่วนที่เขาไปซ้อมมวยเป็นประจำเนี่ยจะเป็นยิม
นะฮะเราได้เจอกับเทรนเนอร์ของแดเนียลเขานะครับ ชื่ออาลีเด่นมาลัย
อายุสี่สิบสามปีอ่าสี่สิบสองปีนี่ฮะ เขาบอกว่าเรื่องผู้ตายจะถูกทำร้ายหรือเปล่า
เนี่ย เขาไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าผู้ตายเนี่ยรูปร่างค่อนข้างใหญ่ ถ้า
ถูกกระทำตอนหลับหรือไม่มีสติเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะส่วนเรื่องยาเสพติดเขาไม่คิดว่าผู้ตายใช้ยาเสพติด
เพราะเป็นคนออกกำลังกายหนักมาก เรื่องกัญชาอันนี้มองว่าเป็นธรรมดาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ตอนที่ผู้ตายมาครั้งแรกที่ยิมเนี่ยลักษณะเป็นคนกระปี้กระเป๋าร่าเริงรู้จักกับนักมวยหลายคน
แต่ช่วงหลังดูผอมลงเยอะมากคิดว่าอาจจะเป็นการซ้อมมวยหรือว่าวิ่งอย่างหนักก็ได้
ตอนแรกก็มาก็รู้สึกว่าจะกระปี้กระเป๋าขึ้นมาแล้วต่อช่วงหลังๆก็รู้สึกว่า สู้ไปนิดนึง
ใช่ครับรู้สึกว่าเราคิดว่าเขาซ้อมหนักไง พอมาซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นอะ
ก็มาซ้อมเช้าเย็นเช้าซ้อมเสร็จเขาก็จะออกไปวิ่งอีกต่างหากแถม
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนสพเชิงทะเลบอกว่าตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุการตายของแดเนียลนะครับ
ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย หรือว่ามีคนทำร้ายเป็นเหตุฆาตกรรม เดี๋ยวขอตรวจสอบหลักฐานต่างๆอย่างละเอียดก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิดที่ตอนนี้ ได้ไปหมดแล้ว มันจะเห็นชัดเลยแหละใช่ไหมถ้าได้กล้องวงจรปิด
ถ้ากล้องไม่หายนะแบบว่าสัญญาณไม่หายภาพไม่ขาดไป ว่าระหว่างที่เขาไม่ได้ออกมาจากห้องเลยมีใครเข้าไปหรือเปล่า